แต่ว่าบางคนก็ไม่ต้องพึ่งดวงพึ่งอะไร

ไปดูคู่รักตลกรุ่นใหญ่พี่ตั๊กพี่นุ้ยค่ะ
ครบรอบแต่งงานสิบแปดปี
รักเราไม่เก่าเลยยังหวานเวอร์เหมือนเดิม

เขาไม่ได้มีดอกม้องดอกไม้อะไรให้นะ

เขาจัดเงินก้อนใหญ่ให้พี่ตั๊กเป็นของขวัญเรียกว่าโอ้โหถูกอกถูกใจ
กว่าอะไรทั้งหมดอีก แต่จะ ให้หนักขนาดไหนเปย์หนักแค่ไหนเนี่ยไปกระแสถามพี่นุ้ยมาให้เราจ้า อะไร อะ อ๋อก็ไปให้เป็นช่วงๆไป
ก็คือวาเลนไทยก็ให้อีกหนึ่งหมื่นแค่นั้นแหละ
เรามาเซอร์ไพรส์วันครบรอบแต่งงานสิบแปดปีเต็ม
ก็วันที่ยี่สิบสี่กุมภาที่ผ่านมาก็คืออีกสองหมื่นเท่านั้นแหละ
คือเราทำงานได้เราก็ให้ภรรยา ดูแล
เพราะว่าช่วงชีวิตที่เราทำงานหนักกันมา

ผู้หญิงอะเนาะก็ต้องการอะไรที่มันหวานอะไรที่มันโรแมนติกบ้าง

เพราะฉะนั้นในครอบครัวเรามีรอยยิ้ม

เพราะฉะนั้นเราออกไปทำงานนอกบ้าน
เราก็จะทำด้วยความที่มีความสุข

ถูกต้องแล้วนะคะ เขาบอกว่า รักเมียแล้วจะยิ่งเจ ริญ อะ ไอดอลเลย ค่ะ